คุณชัยวุฒินะฮะธนาคมานุสร
ก็คือทำความเข้าใจกับสื่อ
ว่าจริงแล้วก็อยากจะให้สื่อเข้าใจ

นะครับคืออย่างนี้ครับนายชัยวุฒิเนี่ยนะฮะ
นะฮะเขาเปิดเผยถึงกรณีหกองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนเนี่ย
เรียกร้องนะครับให้รัฐบาลยกเลิกข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด
และฉบับที่ยี่สิบเก้าเนี่ยออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉิน
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดบอกว่ายืนยันว่าข้อกำหนดที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่าไม่ได้มีเจตนา ควบคุมนะฮะการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสื่อมวลชนเลยนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะฮะก็ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการรับรู้ก็ได้
แต่บางคนหรือว่าบางสื่อนะฮะออกมาเนี่ยค่อนข้างจะบิดเบือนท่านว่าอย่างนั้นนะฮะ
คือท่านบอกแบบนี้ครับบอกว่าความเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพของสื่อเนี่ยท่านมั่นใจอยู่นะครับ
แล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็รับฟังการวิจารณ์ด้วยเหตุผลอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงมาตลอด
จึงไม่ได้มีเหตุผลนะครับที่จะต้องปิดกั้นการทำหน้าที่ของสื่อ
แต่ยอมรับครับว่ามีการส่งข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องทั้งเจตนาและไม่เจตนา
เลยต้องมีมาตรการป้องกันการบิดเบือนที่กระทบการบริหารจัดการในภาวะวิกฤต
ก็จะเชิญผู้บริหารองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนมาหารือในโอกาสที่เหมาะสม
และอยากให้มั่นใจว่ารัฐบาลตระหนักถึงบทบาทของสื่อมวลชน
ในการช่วยนำพาบ้านเมืองให้พ้นวิกฤตในช่วงนี้
ส่วนข้อกำหนดที่ออกมาเจตนาก็คือ
ต้องดำเนินการกับผู้ที่ทำตัวเสมือนเป็นสื่อ

นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ผิดจากข้อเท็จจริงผ่าน เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ
เพื่อแก้ปัญหาในส่วนนี้เป็นหลัก
ไม่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
อันนี้คือ รัฐมนตรี ดี เอส ออกมาบอก

แน่นอนว่าประชาชนเองก็ยังรู้สึกว่ามัน ริดรอนสิทธิ ริดรอนสิทธิ
ซึ่งเขาก็ถามอยู่ว่าทุกวันนี้ข่าวที่จะต้องนำเสนอคือ
อย่างเช่นคนตายตามท้องถนนอย่างนี้

หรือแบบว่ามีคนที่แบบว่ารออยู่ที่บ้านแล้ว

สิทธิตรงนี้ว่าเฮ้ยขอให้ปลดล็อกกฎหมายนี้เถอะ ก็ขอให้
ปลดล็อกอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยเขาไปเรียกร้องมานะฮะ